คุณผู้ชมส่วนคดีของแอมนางสาวแอมเนี่ย
เมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กครับรองผบตรก็ไปสอบปากคำแอมด้วยตนเองเลยนะ
มันมีความขึ้นหน้าแบบนี้เพราะว่าบิ๊กโจ๊กบอกแอมรับสารภาพในบางเรื่องนะ
เดี๋ยวมาลองดูหน่อยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เขาคุยกันชั่วโมงครึ่งเนี่ย
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ไปสอบประคำแอมในทันทสถานหญิงกลางครับ
แล้วก็บอกว่าแอมเนี่ยยื่นหนังสือผ่านกรมราชธรรม
ต้องการจะพบเพื่อรับสารภาพในหลายประเด็น
แล้วมีการเชิญรองออฟหรือว่าพันตำรวจโทวิทูล
มาสอบปากคำด้วยซึ่งเป็นอดีตสามีของแอม
แอมยังไม่ได้รับสารภาพว่า เป็นผู้ที่ลงมือฆ่าทั้งสิบสี่ศพนะ
แต่รับสารภาพเพิ่มเติมว่าได้นำสายนายให้กับก้อย
ในลักษณะผงบรรจุในซองพลาสติกซิปล็อก
เพื่อจะให้ไปทดลองใช้ผสมกับสารเสพติด
แต่แอมอ้างว่าให้ใช้ในปริมาณเล็กน้อย
แล้วก็ยกตัวอย่างว่าแด้คุณผู้ชมจำได้ไหม
แฟนนุ่มของแอมที่เสียชีวิตรายที่สิบสองที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ย
แอมบอกว่าอย่างแด้เนี่ยก็นำสายนายใช้กับสารเสพติดเพื่อเสพเช่นเดียวกัน
แล้วก็อ้างว่าสายนายก็มาจากแด้นี่แหละ
ทั้งนี้ครับเป็นเพียงแค่การยอมรับว่า
แอมเอาสายนายไปให้ทั้งก้อยและแด้ใช้ในการผสมกับยาเสพติด
แต่ไม่ได้รับสารภาพว่า เป็นคนไปบังคับให้กินหรือให้ดื่ม
ซึ่งทางรองโจ๊กครับยังไม่ได้เชื่อในคำให้การทั้งหมดของแอม
แต่ก็บอกว่าการรับสารภาพว่านำสายนายไปมอบให้
ข้อเท็จจริงอันนี้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีอย่างมากครับ
และคำให้การของแอมในครั้งนี้มันยังไม่สอดคล้องกับคำให้การของ
ผู้ที่เป็นเหยื่อแต่รอดชีวิตแล้วก็ยังตอบไม่ได้ในหลายประเด็น
โดยเฉพาะประเด็นที่ผ่าพิสูจน์ศพทั้งสิบสี่ศพออกมา
แล้วก็พบสายนายทุกศพ ซึ่งการให้การเนี่ยเป็นสิทธิของผู้ต้องหา
ว่าจะให้การอย่างไรก็ได้ครับ
ฟังรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหน่อยครับ นะวันนี้ก็ในส่วนประเด็นของก้อยเนี่ยรับนะว่าเป็นคนเอาไซยาไนด์ให้กับก้อยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับนะว่าเป็นคนให้กินให้ดื่มหรืออะไรต่างๆนะครับ
ยังไม่ทั้งหมดนะครับนะก็ยัง ยังมีการรับบางส่วนนะก็รับในข้อเท็จจริงบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว แต่ส่วนนี้ผมก็ต้องเรียนตรงว่า เราไม่ได้รอการรับสารภาพนะครับ

เดี๋ยวมาลืนนะเดี๋ยวให้ไปตั้งสติให้ดีนะครับ

ก็บอกผมว่าทนายเขาเนี่ยทิ้งเขาไปแล้วนะครับ
ก็ไม่เป็นไรทนายจะทิ้งไม่ทิ้งก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของพนักงานสอบสวนนะครับ
เรามีที่สอบนะส่วนเขามีที่ให้การ
แต่ในเรื่องของการรวบรวมพยาฐานข้อที่จริงต่างนะครับ
นะในเรื่องของที่มาของสายนายนะครับ
ก็เดี๋ยวเขาให้การเป็นประโยชน์หลายส่วนนะครับ
แล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมรองโจ๊กบอกว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับคนใกล้ชิดของแอมด้วย
เนื่องจากว่าคำให้การของแอมเนี่ยมันชี้ไปถึงบุคคลใกล้ชิดครับ
ส่วนรองออฟอดีตสามีของแอมก็เข้าร่วมสอบปากคำด้วยเมื่อวานนี้
แล้วก็ได้เจอกับแอมพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็ปล่อยให้ทั้งคู่นะ
ทั้งรองออฟกับแอมได้คุยกันแต่ ว่ารองออฟไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับตำรวจครับ ค่ะ อืม
แต่ก็มีการฝากไปถึงคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็ให้คำปรึกษาทั้งหมดว่า
อุบายต่างเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกเพราะตำรวจก็ทำงานตามพยานหลักฐานครับ